เราไปติดตามบรรยากาศที่บริเวณโดยรอบวัดพระธรรมกายกันนะครับ

ตอนนี้มีศิษยานุสิตนำรถเข้ามา

ค่ะขณะนี้ดิฉันยืนอยู่บริเวณกลางถนนเรียบคลองแอนนะคะ
กึ่งกลางระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกายค่ะ
จะเห็นนะคะว่าด้านหลังของดิฉันค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยังคงปักหลักปฏิบัติภารกิจในการ
คุมเข้มไม่ให้ศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกาย
เข้ามาเพิ่มเติมในพื้นที่วัดนะคะ
และที่จะเห็นต่อไปนี้นะคะ
เป็นในส่วนของฝั่งศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกายนั่นเองค่ะ
ซึ่งบริเวณถนนตรงจุดนี้นะคะ
เพิ่งมีการนำรั้วเหล็กมากั้นไว้นะคะ
แล้วก็เปิดทางเฉพาะให้ศิษยานุสิตเนี่ยเดินออกมานะคะ
แล้วก็ให้สื่อมวลชนเดินเข้าไปเท่านั้นนะคะ
โดยนอกจากจะมีการนำรั้วเหล็กมากั้นแล้ว
จะเห็นได้ว่ามีการนำรถนะคะ
อย่างที่เห็นอยู่นี้ก็คือรถเก๋งนะคะ
มา และตรงบริเวณ
ว่ามี บางส่วนเนี่ยที่ปักหลักรออยู่

ปักหลักรอทำอะไรนะตรงนี้นะคะ
คุณพี่ค่ะอันนี้รอออกหรือยังไง

ใช่ค่ะใช่ค่ะจะมา ค่ะ
แล้วล่าสุดนะคะมีมีนี่เป็นบรรยากาศสดสดนะคะ
ตอนนี้พระสงฆ์กำลัง เดินออกไปทางไปหาตำรวจนะคะเดี๋ยวฟังเสียงเลยนะคะ

ช้าๆครับเราเดินเร็วไปหน่อย ใจอยากถึงเร็วๆ
ตอนนี้ ของพระภิกษุสงฆ์นะคะกำลังเดินออกไปหาเจ้าหน้าที่ที่ปักหลักอยู่ด้านหน้าค่ะ
ปกป้องพระพุทธศาสนาของเรานะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับพร้อมแล้วเดินเลยครับ

ไปทำอะไรคะหลวงพี่
ไปทำอะไรคะ

เดิน ไป ด้าน

จะเห็นว่าด้านหลังนะคะเป็นกลุ่มของพระภิกษุสงฆ์จำนวนมากนะคะ
ที่กำลังเดินออกไปด้านหน้านะคะในขณะที่ตำรวจนะคะก็กำลังจะตั้งแถว
นะครับเรามารักพี่น้องของเรานะครับเรามารักชาวพุทธของเรานะครับ

เรามารับมาทำหน้าที่ชาวพุทธของเราพระในพุทธศาสนาเราจะปกป้อง
นี่เป็นในส่วนของพระผู้นำนะคะที่นำมานะคะก็ประกาศออกเสียงตามสายต่อเนื่องนะคะ
กำลังเดินเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งตำรวจตอนนี้ก็กำลังตั้งแถว ตั้งแถวกั้นรออยู่นะคะ
เรามาเพื่อปกป้องพุทธศาสนานะครับ

รุนแรงนะครับเราไม่ชอบความรุนแรง
ครับเราไม่ชอบความรุนแรงครับเราชาวพุทธด้วยกันนะครับ

ตอนนี้ถึงตำรวจแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ค่ะเป็นตำรวจนะคะที่กั้นไว้นะคะ
ตำรวจก็ยังกั้นอยู่ไม่ให้พระเดินออกไปนะคะ
พระก็พยายามที่จะฝ่าออกไปนะคะตอนนี้เดี๋ยวดูบรรยากาศนะตอนนี้เลยค่ะ
เราชาวพุทธด้วยกันนะครับ เราทำหน้าที่ของพุทธศาสนานะครับ
พระผู้นำก็ยังคงประกาศต่อเนื่องนะคะ
ตำรวจก็กันนะคะตอนนี้ประชันหน้ากันนะคะ
ตอนนี้เผชิญหน้ากันแล้วนะคะในส่วนของ พระภิกษุสงฆ์นะคะก็
คล้องแขนกันนะคะคล้องแขนในการทำเป็นโล่ค่ะ
พระผู้นำก็ประกาศต่อเนื่องนะคะว่าจะใช้ความสงบนะคะใช้ความสงบค่ะ
ก็สั่งให้เดินลัดไปเลยนะคะก็ไม่รู้ว่าจะลัดไปทางไหนค่ะ
ตอนนี้ตำรวจยังคงกั้นอยู่นะคะ
พระสงฆ์ก็พยายามผลักดันเข้ามานะคะตำรวจก็พยายามกั้นอยู่นะคะ
ยันไว้อย่างนี้นะครับยันไว้อย่างนี้นะครับ
เพราะเราทำหน้าที่ของเรานะครับทำหน้าที่ของเรา
ฟังเสียงสดสดตอนนี้นะคะ
ศาสนาของเรานะครับ เราจะไม่ชอบความรุนแรงนะครับ ครับ
ความรุนแรงจากพระจะไม่มีนะครับจากญาติโยมของเราจะไม่มีครับ
เพราะหลวงพ่อสอนให้เรารักความดีนะครับ
พระระบุว่าจะมารับคนให้เดินทางเข้าไปในวัดพระธรรม

ปิดทำไมครับ
บ ปิดทำไมครับ ปิดเพื่ออะไรครับปิดเพื่ออะไรครับ
เราออกไปได้ออกไปเลยครับออกไปได้ออกไปเลยครับ

ได้แล้วครับ

พระบุว่าจะมารับคนให้เดินทางเข้าไปในวัดพระธรรมกาลนะคะ

พระบุว่าจะมารับคนให้เดินทางเข้าไปในวัดพระธรรมกาลนะคะ
พระบุว่าจะมารับคนให้เดินทางเข้าไปในวัดพระธรรมกาลนะคะ

เอ้ย

พระบุว่าจะมารับคนให้เดินทางเข้าไปในวัดพระธรรมกาลนะคะ

พระบุว่าจะมารับคนให้เดินทางเข้าไปในวัดพระธรรมกาลนะคะ
ที่รักไม่อยู่ป่ะ

ตอนนี้เป็นภาพสดครับ
คุณผู้ชมฮะบริเวณถนนอ่า
เรียบคลองแอนที่ทางเข้าประตูห้าและ
ก็ประตูหกที่วัดพระธรรมกาย

พยายามที่จะเดินทางเข้าไปในวัดพระธรรมกาย

ว่าขอให้ที่จะเดินทางเข้าไปให้ได้
แล้วก็ตอนนี้เป็นภาพที่ผู้สื่อข่าวเรากำ
ลังจับภาพได้ ก่อนหน้านี้พระสงฆ์พยายาม
พูดผ่านเครื่องขยายเสียงแล้ว แล้วก็ไป
ประชิดกับแนวกั้นของเจ้าหน้าที่พอดี
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ตั้งแถวเป็นแนวรับนะฮะ

ประชิดกันพอดีเจ้าหน้าที่เริ่มใช้
ยุทธวิธีในการที่จะเดิน
ลื่อนออกมาแล้วก็ดันแถวพระให้ถอย
ลับร่นมาแต่ปรากฏว่าในช่วงขณะ

ก็ข้างทางเป็นครูนะเป็น

ฮะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะผลักดัน
ทั้งมีทั้งกลุ่มพระสงฆ์
และมีทั้งกลุ่มศิษยานุสิตให้

นะคะโดยพระสงฆ์ได้รับบาด

รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันค่ะตอนนี้
ในส่วนของ ของพระนะคะ

บาดเจ็บจำนวนมากนี่ค่ะเป็นความ

ตำรวจ
พระบุว่าจะมารับคนให้เดินทางเข้าไปในวัดพระธรรมกาลนะคะ

คุณผู้ชมฮาบริเวณถนนเรียบคลองแอร์ที่ทางเข้าประตู๕แล้วก็ประตู๖ที่วัดพระธรรมกายนะครับ

พี่ สงบค่ะสงบสงบสงบ สงบ พี่โสอยู่ไหนอะ

ใครต่อยปากผม สัญญาณ ถ้าโดนเหยียบอยู่นะ ตะกี้หนูออกมาไม่ได้ ใช่หนูโดนเบียดเหมือนกัน เชิญครับเชิญครับ มาถอยพ่อเก้าจบ

เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสิบกว่านาทีได้แล้วนะฮะ

บริเวณประตูห้าและประตูหกรอบวัดพระธรรมกายนี่
อยู่ในช่วงของการพยายามเจรจากันแล้วนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็คือคุณระพีพันธ์เรือนศรี
พยายามที่จะขอเข้าไปในพื้นที่ เช่นกันนะคะ
แล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
วายเลยนะคะพระสงฆ์ ตกคลองแอลไปหลายรูปนะคะน่าจะได้รับบาดเจ็บอยู่หลายรูปเช่นกันตอนนี้สถานการณ์เริ่มสงบแล้วนะคะ
ช่วงขั้นตอนของการที่จะสงบแล้วฮะ
ต่างฝ่ายต่างบอกว่าให้ใจเย็นฮะ

ใช่ค่ะในช่วงชุลมุนเมื่อสักครู่นะคะ
ช่างภาพเราก็ล้มลุกคุกคานอยู่เหมือนกันนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ตั้งแถวปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ
โดยไม่ได้มีปฏิกิริยาในการผลักดันกลุ่มที่จะขอเข้าพื้นที่นะคะ
ก็ต่างฝ่ายต่างบอกฮะอย่าใช้ความรุนแรงกันเลยนะครับ
อันนู้นแน่นอนเอง เออแม่งยาว
คือถนนตรงนั้นอาจจะค่อนข้างแคบนะฮะถนนเรียบคลองแอนเนี่ยนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็พยายามยึดอยู่ตรงนั้น
เพราะว่าถ้าหน้าประตูห้าและหน้าประตูหก
ก็จะเป็นทางฝั่งของศิษยานุสิตกับทางพระอยู่ติดประชิดประตู
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ต้องถอยร่นมาบริเวณถนนคลองแอน

ร้อย เมตร ห่างจากประตู ห้า และประตู หก ห้าร้อย เมตร
แต่ก็จะกลายเป็นเส้นทางเพื่อการเดินทางเข้าออก
ของศิษยานุสิตแล้วก็ทางพระที่จะมาสมทบ

ค่ะซึ่งจุดระหว่างประตูห้าประตูหกนี่
เขาก็มีเต็นต์ของศิษยานุสิตรออยู่
กลุ่มนี้ก็อาจจะพยายามที่จะเข้าไป
เพื่อไปหนุนกำลังเสริมกำลังในจุดนั้น
ครับ คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้
เราถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้เห็นกันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาห้านาทีนะครับ
กับการที่ ยื้อยุดผลักดันกันไปประมาณสิบกว่านาทีนะครับ
ท้ายที่สุดตอนนี้สงบลงแล้ว
คุณระพีพันธ์ทีมข่าวของเรารายงานบอกว่า
มีพระบางรูปตกคลองแอนไปด้วย
เสียงอะไรอีกฮะเดี๋ยวเขาฟังนะฮะ ตอนนี้เกิดเหตุวุ่นวายอีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะตำรวจกำลังผลักดันให้ทาง
ระ กลับเข้าวัดนะคะ
มีการปลาขวดน้ำนะคะ นี่ค่ะ
มีการปลาขวดน้ำนะคะ

เป็นบรรยากาศวุ่นวายนะตอนนี้นะคะ
เป็นรอบที่สองแล้วนะคะสำหรับการปะทะค่ะ
ด้านหน้ามีพระหลายรูปนะคะ

พี่หนูไม่มีห่วงห่วง
และจุด จุดที่มีเหตุ
ในจุดที่มีเหตุการณ์ประทะกันในขณะนี้นะคะ
ก็จะเห็นว่าข้างหนึ่งมีรถอยู่ทำให้พื้นที่แคบลง

โอ้ย ดัง โอเคโอเคโอเคพี่เฟซบุ๊กไลฟ์พี่ไม่ได้พูด
เป็นภาพสดนะครับทีมข่าวของเรา
ผู้สื่อข่าวผู้หญิงของเราก็อยู่ตรงเหตุ

หลังจากพยายามผลักดันกันมีการปะทะกันอยู่นะครับ

เจ้าหน้าที่ใช้ความพยายามในการตั้งแถวผลักดัน
ให้ทางพระถอยร่นออกไป
ก็มีทั้งพระทั้งศิษยานุสิตทั้งเจ้าหน้าที่ตกลงไปอยู่ข้างทางนะครับ
จากภาพที่เห็นนะคะการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ก็คือการผลักดันกลุ่มพระสงฆ์และกลุ่มศิษยานุสิตให้ถอยร่นออกไป
ดูจากภาพที่เกิดขึ้นตลอด สิบห้า นาทีที่ผ่านมานะคะ
น่าจะ กลุ่มพระและกลุ่มศิษยานุศิษย์สามารถถอยร่นไปได้ประมาณ
น่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรถึงสองร้อยเมตรแล้วนะ ครับ
เป็นภาพสดนะครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ณขณะนี้
บริเวณประตูห้าแล้วก็ประตูหกตรงถนนเรียบคลองแอนครับ
ค่ะ ทั้งสองฝ่ายก็พยายามที่จะ
ยกมือขึ้นนะคะเพราะว่าการยกมือขึ้นเป็นการที่แสดงว่า
ไม่ได้ใช้กำลังผ่านมือผ่านแขนในการผลักดันกัน
คือใช้ลำตัวในการผลักดัน
รอบสองแล้วนะฮะสำหรับการผลักดันกันนะครับ
คุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวของเราทีมข่าวของเรา
ที่ตอนแรกบรรยายอยู่ค่อนข้างจะโอ้โหต้องหลบต้องวิ่งต้องวุ่นวายเหมือนกันนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราจะบรรยายคุณผู้ชมไปเรื่อย
เห็นรถคันนี้ใช่ไหมฮะตอนแรกเนี่ยแนวของกลุ่มพระสงฆ์เนี่ย

เจ้าหน้าที่พยายามผลักดัน กลุ่มพระสงฆ์แล้วก็กลุ่มศิษยานุศิษย์
เป็นภาพที่ เจ้าหน้าที่นะคะได้รับบาดเจ็บอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันนะคะ
มีบาดแผลที่ปากเล็กน้อย
เมื่อสักครู่นี้มีการปาขวดน้ำนะครับแล้วก็ปาสิ่งของ ของทั้งสองฝ่าย
นี่มีการบาดเจ็บครับขอดูหน่อยฮะ
เป็นศิษยานุศิษย์ผู้หญิง ผู้หญิงนะครับ เป็นลมฮะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็จะเห็นภาพเจ้าหน้าที่นะคะพยายาม ใช้หมวก
ช่วยกัน ช่วยกันนะคะ ให้ให้พี่ผู้หญิงครับ

ความพยายามของศิษยานุสิตและก็กลุ่มพระที่จะเข้าไปที่ประตูห้าและประตูหก
เพื่อไปรวมกับทางกลุ่มศิษยานุสิตที่อยู่ตรงหน้าประตูนะครับ
เจ้าหน้าที่ถอยล่นมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมาอยู่บริเวณถนนเรียบคลองแอน
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีกลุ่มศิษยานุสิตเข้าไปเติมคนในวัดนะครับ
แต่ท้ายที่สุดตอนเช้าเนี่ยนะฮะเช้า
เช้าที่ผ่านมาถือว่ายังสงบเรียบร้อยอยู่
กระทั่งมาถึงเหตุการณ์ตอน แปดนาฬิกาห้านาที
ที่เราถ่ายทอดสดจังหวะพอดีเลยนะครับที่เราถ่ายทอดสด
เป็นจังหวะตั้งแต่เริ่มต้นที่กลุ่มพระสงฆ์เนี่ย
ถือโทรโข่งมาแล้วก็ถือไมโครโฟนมาเพื่อจะบอกเจ้าหน้าที่ว่าขอ
เข้าไปภายในอย่างสงบ แต่มาประชิดกันพอดีนะครับ
ชิดกันพอดีระหว่างแถวของเจ้าหน้าที่กับแถวของพระ
เรียกว่าเมื่อกี้เห็นเนี่ยตัวติดกันเลย และมีความพยายามที่เจ้าหน้าที่เนี่ย ใช่ค่ะ
เริ่มเดินหน้าเพื่อจะผลักดันกลุ่มพระให้ถอยออกไป
จนเกิดเป็นความวุ่นวายอย่างที่คุณผู้ชมเห็น

ภาพเป็นถนนและด้านข้างเป็นคลอง

ถ้ามีการชุนละมุนกันหรือว่ามีการเบียดกัน
อาจจะล้มลงไปที่ด้านข้างได้

ช่วงจังหวะพอดีนะฮะที่ทีมข่าวของเราก็อยู่จุดตรงนั้นนะฮะ
ก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมครับบริเวณถนนเลียบคลองแอนออกมาไกลหน่อยเนี่ย
มีกลุ่มศิษยานุสิตพยายามที่จะเอารถเข้ามา

แต่ว่าจริงแล้วการนำรถเข้ามาบริเวณเส้นทางดังกล่าว

เจ้าหน้าที่ไม่ได้อนุญาต

ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับที่มีรถ ผ่านเข้ามาตรงนี้เยอะ
แล้วก็รถของคนทั่วไปต้องผ่านต้องใช้เส้นทางนี้
ปรากฏว่าก็ทำให้รถติดหลายกิโล
ตอนนี้นะคะสถานการณ์ที่บริเวณถนนเรียบคลองแอล
ยังไม่ได้ยุตินะคะเพียงแต่ว่าอยู่ในระหว่างการประจันหน้า
ระหว่างตำรวจแล้วก็พระนะคะ
ซึ่งการปะทะรอบสองที่ผ่านมา
มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะเป็นคุณพี่ผู้หญิงชุดขาวนะคะ
ตอนนี้รถพยาบาลมาถึงแล้วนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่กำลังจะนำตัวส่งโรงพยาบาล
เนื่องจากว่าอาการบาดเจ็บของพี่ก็ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะคะ
จากว่าในระหว่างที่มีการ ดึงกันไปดึงกันมา
ในส่วนของคุณพี่ท่านนี้ล้มลงนะคะ

แล้วพอโดนเหยียบก็มีการพยายามช่วยกันออกมา

ก็ต้องนำส่งโรงพยาบาลนะคะ ทั้งเนื้อทั้งตัวของคุณพี่
ซึ่งเบื้องต้นนะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
เป็นประชาชนศิษยานุสิตประมาณสองคนนะคะ
ในส่วนของพระสงฆ์ยังไม่เห็นนะคะ
แต่คิดว่าน่าจะมีบาดเจ็บเล็กน้อยจำนวนมากค่ะ

ก็มีล้มลงไปด้านในคลองด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะในส่วนของศิษยานุสิต

ก็นั่งลงอยู่ตรงนี้ค่ะ
ในส่วนของพระสงฆ์ก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะคะ

นี่ค่ะนี่เป็นพระสงฆ์
ที่ ก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
ระหว่างการประทะนะคะ
ในขณะที่พระสงฆ์พยายามออกไปรับ

แต่ตำรวจไม่อนุญาตนะคะ

และพระภิกษุได้รับบาดเจ็บค่ะ
ไม่ต้องเอาขึ้นมานะครับแผงเหล็กเอากลับไป ตอนนี้ศิษยานุศิษย์ก็ช่วยกันทำแผลอยู่นะคะ มาเอากลับไปก่อน
กลับไปก่อน เดี๋ยว เอากลับไปเลยครับเอากลับไปเลย

หลวงพี่ทีวีหล่นหาย ใครเจอบ้างจีวรหลวงพี่ก็หล่นหายนะ แว่นหลวงพี่ก็หายเหมือนกัน ขอนิดนึงค่ะพี่ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะประจันหน้าอยู่อย่างนี้เลยไหมคะณตอนนี้ค่ะในส่วนของตำรวจ ในส่วนของตำรวจเราจะตั้งกำลังอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ คือจริงๆแล้ว

คือพระอาจารย์เขาไม่น่านำกำลังออกมา
คือเราเนี่ยไม่ได้รับคำสั่งให้มา

แต่ว่าเราคัดกรองคนภายนอกไม่ให้เข้ามา
แต่ว่า กำลังอุบาสกอุบาสิกาและหลวงพี่เนี่ยก็
เข้ามากดดันเหมือนจะยึดด่านอะไรอย่างนี้ครับเรา

จริงแล้วเนี่ยถ้าเขาไปนั่งสวดที่วัด

แล้วเราจะผลักดันไกลกว่านี้ไหมคะ?

แต่ล่าสุดคือตอนนี้พักแค่นี้ก่อน

คือตอนนี้ผมก็มาแค่นี้ครับเพราะผมบอกพระอาจารย์แล้วว่า

เตือนภัยไม่ต้องก่อนแล้ว โดนผู้บังคับบัญชาตำหนิครับ
ตำรวจมีบาดเจ็บบ้างไหมคะ

แตกคิ้วแตกบ้างธรรมดา เพราะ

ไม่เป็นไรครับแต่ว่าคนเจ็บเราส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยครับ

เบื้องต้น ประชาชนเจ็บกี่คนคะเท่าที่เห็น

น่าจะเป็นลมเพราะว่าคุณพี่ผู้หญิงเขาอายุมากแล้ว
โดนเบียดไปเบียดมาก็เลยล้ม เหตุที่มีการประทะกันเพื่อมาเขาจะมายึดพื้นที่ตรงไหน ยึดด่านที่ถนน ในส่วนของทาง

ตอนนี้ก็ปักหลักอยู่ตรงนี้นะคะในส่วนของพระเองก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
บางคนน่ะนิสัยแย่มากเลย
ไม่มีความเป็นคนเลยอะ เราเราจะนั่ง
ปักหลักอยู่ตรงนี้ ปักหลักอยู่ตรงนี้แล้วค่ะไม่เอาแล้วไม่ถอยแล้วยิ่งถอยแล้วเขาก็ต้องเข้าไปอยู่ในวัดอยู่ดีอะ
ให้เราไปไหนเราปกป้องวัดอะเขาเป็นใครอะเขาต้องมายึดวัดเราอะค่ะ
ก็นี่ก็เป็นความรู้สึกของศิษยานุสิตนะคะที่เมื่อสักครู่นี้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยใช่ไหมคะ
ตอนที่มีการปะทะกันนะคะก็ฟังจากทั้งสองฝ่ายนะคะทั้งในส่วนของศิษยานุศิษย์เอง
แล้วก็ในส่วนของทางตำรวจเองที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น ต่อเนื่องหลังจากนี้เราจะรายงานให้ได้รับทราบทันทีค่ะ
ขอบคุณนะครับ เข้าใจสถานการณ์แล้วนะครับคือ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ทางฝั่งประตูห้าแล้วก็ประตูหกที่วัดพระธรรมกายเนี่ย
ศิษยานุสิตเริ่มที่จะเอารั้วเหล็ก ออกมากั้นพื้นที่ไว้ให้สำหรับศิษยานุสิตเองนะครับ
โดยห่างจากทางประตูห้าและประตูหกออกมาอีกห้าร้อยเมตร
คือกั้นเพิ่มเติมจากจุดเดิมที่อยู่แค่แค่หน้าประตูห้าและประตูหก
ลักษณะก็คือจะผลักดันเจ้าหน้าที่ออกไปให้ห่างจากประตูวัดประมาณ ห้าถึงหกร้อย เมตรนะครับ
แล้วก็มีการปักหลักที่จะสวดมนต์กันอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็มีการประกาศเสียงตามสายนะครับ
บอกว่าขอเชิญชวนนำรถมาจอดตรงประตูหกนะฮะ
ขอให้ใช้รถของเราให้เกิดประโยชน์เพื่อดูแลปกป้องพระพุทธศาสนา
ดังนั้นการกันพื้นที่ตรงนี้แหละครับจะเป็นการกันพื้นที่ให้ศิษยานุสิตได้อยู่
แล้วก็ให้มีรถมาปิดกั้นไว้นะครับ
แต่เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะไม่ให้ล้ำออกมาในเส้นที่เจ้าหน้าที่กำลังดูแลรักษาความสงบอยู่นะครับ
สักครู่นี้เหตุการณ์ก็ทำให้ประชาชนบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลไปหนึ่ง

ส่วนทางพระเองก็ยังไม่ตอบนะฮะว่าจะปักหลักอยู่ตรงจุดนี้หรือไม่อย่างไร
รอเก้าโมงครับเดี๋ยวมีการประชุมของในส่วนของ ระดับควบคุมนะครับที่ทางด้านของ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่ง
มีการเผชิญหน้ากันสองครั้งนะคะสำหรับเหตุการณ์ในช่วงเวลาที่ผ่านมา
แต่ยืนยันจากภาพที่เห็นนะทั้งสองฝ่ายนะคะทั้งฝ่ายที่อยู่จากทางภายในวัดเอง
และฝ่ายของเจ้าหน้าที่เองไม่มีอาวุธนะคะ
แต่บาดเจ็บทั้งคู่นะนะครับปฏิบัติการมา ยี่สิบห้า นาทีแล้ว
จาก แปดนาฬิกาห้านาทีที่เราถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ทราบ
เราจะเกาะติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่องกับไทยรัฐที